แต่ว่าถ้าใครอยากจะเพิ่มความสุขเพิ่มรอยยิ้ม
มันก็ต้องดูตลอดไปให้จบครบทุกชั่วโมงแน่นอน
วอร์มขากันไกลแล้ว เราจัดไว้ให้แล้ว
กับนี่เลยไปดูกันเลยดีกว่าไม่เสียเวลา
ตลอดข่าวขำ
ตลอดข่าวขำมามามามาแวว
มาพร้อมกับคลิปเด็ดคลิปฮา
คลิปสุดแสนจะน่ารักที่ใครเห็นเป็นต้องอมยิ้มกันทุกราย
ถ้าพร้อมแล้วไปผ่อนคลายสมองกันเถอะ
คลิปแรกจะพาไปหารถขายกับข้าวเจ้านี้ครับ
กับข้าวมาแล้วครับกับข้าว
ยกมือดักกวักมือเรียกกันได้เลยพี่
หอยแครงหอยลายหอยแมงผู้โลละสามสิบ

เคลื่อนที่ที่ถือเป็นการอำนวยความสะดวกแก่พ่อแม่พี่น้อง

ที่ไม่ต้องเดินทางไปหาซื้อกับคงกับข้าวที่ตลาด
แต่ก็ใช่ว่าจะมีคนสนใจ
หมดยุคที่ต้องมาตะโกนใส่ลำโพงกันแล้วล่ะครับ

เตรียมตัวแดนซ์ เป็นยังไงล่ะครับไม่สนใจก็ให้มันรู้ไป
เล่นเปิดเพลงซะชวนโยกขนาดนี้เนี่ยมีเหรอที่จะไม่ยกมือดักกวักมือเรียก
แหมอ้าวพี่ครับจอดด้วยครับลูกพี่
คลิปต่อมาไปดูการสอนการบ้านกันดีกว่าครับ
แม่บอกว่าให้เขียนคำว่าไอศครีมทุกวัน

อ้าว ร้องไห้ทำไมล่ะครับลูก
แค่คุณแม่บอกว่าให้เขียนว่า
ศครีมทุกวันแค่นั้นเองจะร้องไห้ทำไมล่ะครับ
มันไม่ถูกตรงไหนคำว่ากินไอศครีมทุกวัน
นั่นน่ะสิทำไมไม่เขียนเล่า
ถ้าปลาหวานได้ขึ้นตายล่ะทำยังไง
กลัวเบาหวานขึ้น เดี๋ยวนะเบาหวานขึ้น
เออน้องครับคุณแม่เขาแค่ให้เขียนคำว่าไอศครีมใส่กระดาษ
มันคงไม่อาจทำให้เบาหวานขึ้นได้หรอกนะครับ

แต่งประโยคเนี่ยมันเป็นอะไร

ไม่เอาเฮ้ยไม่ชอบ

ตัวเองไม่รักษาตัวเองกลัวเป็นเบาหวานจะไม่ช่วยด้วย
ถ้าเบาหวานขึ้นตามแม่ล่ะจะทำยังไง
แหมแม่นั่นแหละครับที่ผิด
ลูกเขาก็เป็นห่วงกลัวว่าจะเขียนคำว่าไอศครีม

แม่นี่ก็ไม่เข้าใจลูกเลยนะครับ
คลิปสุดท้ายจะพาทุกท่านไปนั่งเครื่องบิน
กับคุณพี่ท่านนี้กันดีกว่าครับ
ใครที่เคยได้นั่งเครื่องบิน

มันเป็นอะไรที่ฟินสุดสุดจัดแบบประหลัดบอก
ขนาดประหลัดลาออกยังมาบอกว่าสุดจัด
แต่ถ้าคุณเป็นคนกลัวความสูง
หรือไม่มีโอกาสได้นั่งเครื่องล่ะ

เพียงแค่คุณนั้นนับถอยหลังไปพร้อมกับเรา
อ้าว สาม สอง หนึ่ง อ้าว กล้องถอย

แม่คิดได้ยังไงล่ะครับ
เนี่ยเอาเก้าอี้มาครอบหัวไว้ถ้าไม่บอกก็ไม่รู้นะครับ
เรียกว่าเป็นไอเดียบันเจิดสุดเถิดเทิงจริงนะ
บอกคำเดียวเลยว่าละแลม